คือช่วงนี้มันอาจจะลำบากนิดนึงเวลาเราไปไหนจะออกจากบ้านเข้าร้านสะดวกซื้อหรือแต่ไปแต่ละที่ก็จะต้องมีมาตรการในการตรวจวัดไข้วัดอุณหภูมิเพื่อความปลอดภัยของเราเองและผู้อื่นด้วยใช่ไหมคะ
เวลาจะไปร้านสะดวกซื้อก็ต้องเสียเวลาให้น้องเนี่ยเขาตรวจวัดไข้ให้สักหน่อยแต่ว่าในช่วงเวลาที่เอ๊ะ ไม่มีคนเข้าร้าน และพนักงานว่าง เขาจะต้องทำยังไงกันไปดูกันค่ะ อา อืม
ไม่ก็ตกใจใครแอบทายเพื่อนแอบทายก็มันว่างอ่ะค่ะเนี่ยเป็นภาพจากร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่งนะคุณผู้ชมเห็นไหมว่าพนักงานน้องผู้หญิงเนี่ยเขาถือเครื่องวัดอุณหภูมิที่ใช้วัดไข้สำหรับลูกค้าที่เข้ามาในร้านคือระหว่างที่ลูกค้าไม่มีช่วงนี้ลูกค้าไม่มีน้องเขาเลยเอาเครื่องมาทดสอบว่าเฮ้ยมั
วัดน้ำส้มได้ไหม ได้ไหมวัดแอลกอฮอล์ได้ไหม อ่าวัดเสร็จแล้ววัดคนต่อได้ไหม เอาสุดท้ายมันวัดได้สบายใจ เป็น ภาพน่ารักน่ารักนะที่เรามาฝากคุณผู้ชมนะคะก็ได้เห็นบรรยากาศคือในมุมที่เราเครียดเครียดอยู่เนี่ยเราได้ เห็นภาพอะไรแบบนี้มันก็อาจจะทำให้เราผ่อนควัดอุณหภูมิน้ำส้ม เออ เออเอาอืม ลายลงได้ บ้างนะ ครับ เอา